ร่วมยินดีกับพี่ๆวงซิลกันหน่อยนะคะอยู่ในวงการเพลงเนี่ยโอ้ยสิบกว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นผลงานเขาการันตีได้เลยว่าเจ๋งสุดๆค่ะ
ก็ได้นักแสดงแล้วก็พิธีกรสาวมากความสามารถพี่แอฟทักษะออนนะคะมาถ่ายทอดความรู้สึก
ผ่านฝีมือผู้กำกับคนเก่งพี่ต้อมยุทธเลิศอีกด้วยนะคะดังปังมากเลยค่ะ
อย่างนี้จะมีโอกาสกลับมาร่วมงานกันอีกหรือเปล่านะคะ
แล้วทำไมวงซิลถึงได้ชอบแกล้งแห่แม่แอฟจังเลยอะเดี๋ยวไปฟังทั้งหมดเลยค่ะ
ไม่ได้แซวครับแต่ว่าแบบถ่าย เอ็ม วี แล้วแบบมันอินไงฮะแบบได้ได้โหได้นั่งข้างๆก็เขินแล้วครับ เพลงเจ็บน้อยที่สุดฮอตมากจริงๆรู้สึกไงบ้างคะที่กระแสตอบรับดีแบบนี้ ดีใจครับ แล้วก็ ดีใจมาก
เป็นเกียรติกับเราครับเพราะเราได้ทำงานร่วมงานกับคนที่แบบเก่ง ซึ่งพี่ต๊อบยูเลิศบอกว่าถ้าเกิดครบร้อยล้านเนี่ยเขาจะทำ เอ็ม วี
ตัวหนึ่งมาให้ดู ช่วยกันช่วยกันครับ ก็ต้องรอดูต่อไปนะคะว่าผลงานครั้งต่อไปเนี่ย
แต่เชื่อมือพี่วงซิลแล้วก็พี่ต้อมเลยนะคะ
ปล่อยออกมาทุกเพลงปังทุกเพลงเลยนะ